โอ้โหผมเห็นท่านี้คุณต้องแรงกว่านี้สิ
โอ้ไม่ไหวอะค่ะเช้าแบบนี้
เดี๋ยวจะเป็นลมล้มฟุบนี้ไปก่อน
นกง่วงนกง่วง แล้วคุณดูว่าตอนนี้กระแสสังคมโลกโซเชียล นกง่วง
เขาพยักกันแบบนี้แต่ไม่ใช่พยักแค่เบาอย่างคุณนะ
ต้องแรงนี่แรงได้เท่านี้ไหม
โยกโยกโยกเข้าไปให้มันอะไรนะ
บอกว่าเป็นสติ๊กเกอร์นกสีม่วงสะบัดไปสะบัดมา

เป็นสติ๊กเกอร์นะคะที่เกลื่อนในสังคมออนไลน์ตอนนี้นะคะ
โดยหญิงสาวรายหนึ่งเป็นชาวฟลอรีดาสหรัฐอเมริกา

ที่ทำให้ตอนนี้คนไทยโยกกันใหญ่แล้ว
ไปทั่วโลกนะคะสติ๊กเกอร์ชุดนี้ชื่อว่า

จุดประสงค์สติ๊กเกอร์ชุดนี้นะคะ
ผู้ออกแบบบอกว่าประกาศอย่างชัดเจนผ่านทางทวิตเตอร์
บอกว่าอยากจะให้โหลด
เอาไปสร้างความรำคาญใจให้แก่เพื่อน
และศัตรูของคุณในเฟซบุ๊ก

ตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะนับจนถึงวันนี้ก็เก้าวันไปแล้วนะคะ
สติ๊กเกอร์ชุดนี้ได้รับความนิยมมาก

อันนี้แสดงว่าตรงตามจุดประสงค์
เอือมระอา และมีการต่อต้านการโพสต์สติกเกอร์ชุดนี้
ใต้คอม เมนต์ด้วย เขาบอกว่า มันเป็นการสร้างความรำคาญให้เพื่อนนะ เออดูสิเนี่ยมันโยกโยกโยกแต่มีคนทำคลิปเลียนแบบนกโยกนี่นกง่วงนี่คุณ ดู คือบางคนบอกว่าปวดตา ใช่ค่ะ ก็คือมีการทำคลิปวิดีโอแสดงให้เห็นถึงอารมณ์ใน
นี่ยกทุกอย่างนะยกอกยกอะไรเนี่ยนะ นอกจากนี้ก็มีคนมองว่าสติกเกอร์ตัวนี้ได้รับความนิยม
ต่างจากสติ๊กเกอร์แมวออกกำลังกายเด้งไปเด้งมา
ที่มีการเปิดดาวน์โหลดไปก่อนหน้านี้
แต่ว่าก็ถือว่ากลายมาเป็นกระแสสังคมที่ทำให้คนเนี่ย ทำคลิปของตัวเอง
ที่มีลักษณะการโยกศีรษะแบบนก

เป็นหมู่คณะ ปัสสาวะยังโยกได้เลยนะฮะโอ้โหตรงจำ
ตรงตามจุดประสงค์เลยสร้างความรำคาญ
ผมไปถามหลายคนเอ๊ะทำไมทำตามเรียนแบบนี้
เขาบอกว่าเหมือนเป็นการระบายอารมณ์ปลดปล่อยอารมณ์
คือเห็นนกแล้วหงุดหงิดก็เลยทำตามนก